พูดถึงเรื่องของรถบรรทุกกันบ้างดีกว่า
ถ้าพูดถึงรถบรรทุกเราก็ต้องนึกถึงคันใหญ่

แต่ผมจะให้ดูคันนี้บอกเลยว่าเล็กพริกขี้หนูจริงๆ
อ่า

งั้นงั้นงั้นงั้น ร้องเป็นเพลงเลยไหม อ่ามันต้องงั้นงั้น เพลงที่กำลังดังอะนะ แต่จริงๆนะไอ้ที่แง้นเนี่ยหน้าแง้นน่ะ ล้อแง้นแล้ว เอา ต้องงั้นกันหน่อยก็ดู

บรรทุกมาซะเยอะเลยอะ หนักท้ายอะค่ะ

มอเตอร์ไซค์ลากอย่างนี้เลยเหรอ คือผม นั่นน่ะสิ
ว่าเขาคงจะทำกันอยู่แล้วนะอันนี้ก็ไม่

เป็นการลากจากจุดหนึ่งไปที่อีกจุดหนึ่งในระยะที่ไม่ไกล คงจะอยู่ในบริเวณ

อันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันแต่บอกตรงถ้าไปบรรทุกแบบนี้
ที่บริเวณถนนด้านนอกอันนี้ไม่ได้แน่

ไม่ปล่อยผ่านหรอกครับมาแง่นอยู่บนท้องถนนอันนี้ไม่ได้
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะฝากแบบว่าช่วยกันนะ
สำหรับใครที่ต้องทำงานเกี่ยวกับอะไรที่มันมีความเสี่ยงแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ